มาดูที่แชมป์มวยโลกชาวไทยอย่างศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น

หลังจากเลิกรากับแฟนสาวไป
ก็ได้ออกมาแสดงตัวบนโลกโซเชียลให้แฟนได้อุ่นใจแล้วค่ะ

นับตั้งแต่มีข่าวเลิกกับแฟนสาวเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
ซึ่งก็เป็นข้อความบอกกับแฟนมวยว่า

ขอโทษด้วยที่ไม่สามารถตอบแชทได้ทุกคน

ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะของการกลับมาฟิตซ้อม

ว่าจะได้ข้อสรุปทั้งหมดภายในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะ
ขณะที่สมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลนะคะ

พร้อมทั้งนายกสมาคมค่ะพลตำรวจโท
กุลธนประจบเหมาะนะคะที่แถลงนโยบายบริหารและทิศทางการพัฒนา สี่ ข้อด้วยกัน
ข้อแรกนะคะก็คือการเสริมสร้างความสามัคคีในวงการรักบี้
ข้อที่สองส่งเสริมกีฬารักบี้ให้เป็นที่แพร่หลาย
ข้อที่สามค่ะส่งเสริมและพัฒนากีฬาลักบี้
โดยเฉพาะรัฐบี้เจ็ดคนทั้งชายและหญิงแบบกึ่งอาชีพ
เพื่อให้นักกีฬามีรายได้หาเลี้ยงตัวเองได้ตลอดจนมีหน้าที่การงานที่ดีในอนาคตด้วย
และข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะกับการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันระดับนานาชาติค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังได้พูดถึงความพร้อมของนักกีฬาทีมชาติไทย
เอเชียนเกมครั้งที่สิบแปดที่อินโดนีเซียนะคะ
ในเดือนสิงหาคมที่จะแข่งขันกันค่ะก็จะมีการเตรียมทีมนะคะไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ญี่ปุ่นหนึ่งเดือนก่อนการแข่งขัน
ส่วนเป้าหมายตั้งเป้าไว้ว่าต้องมีเหรียญติดมือกลับบ้านค่ะ
แข่งขันกันที่สนามบุรพากอล์ฟคลับจังหวัดชลบุรี แข่ง สาม วันใน สาม รุ่นด้วยกันแบบไม่มีการตัดตัวเลยค่ะ
ได้แชมป์หลังจากชนะเพลย์ออฟนะคะ